อ้อนฮะลุงอ้อนอยู่ที่จังหวัดนครนายก

ดูสิร่างกายแบบเหี่ยวแห้งเลยอะเห็นไหม

นี่ลุงอ้อนนะครับลุงอ้อนบ้านอยู่ที่อำเภอองครักษ์นะฮะ

แบบนิ่งไม่ไหวติงไม่ขยับเลยนะฮะค่ะ
ลูกหลานบอกบางทีแกหยุดหายใจนะ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ โอ้ย
เป็นแบบนี้มาสี่รอบ เป็นแบบนี้มาเจ็ดเดือนกว่า
เชื่อว่าจะมีวิญญาณเข้าสิงร่างพ่อ ลูกบอก อ่า
อันนี้ตามความเชื่อของลูกนะ คือไอ้เรื่องไม่หายใจเนี่ย
กู้ภัยหรือว่ากู้ชีพหน่วยของโรงพยาบาลบอกว่าบางทีเนี่ย
เราไปดูเองเราไปจับชีพจรเองจับไม่ถูกต้อง
ก็ไปคิดว่าเขาหยุดหายใจก็มีนะ อืม
แล้วก็เลยขอความช่วยเหลือมานะครับอยากให้มือหมอปลา
มือปราบสัมภเวษีเนี่ยมาช่วยดูพ่อให้หน่อย ค่ะ
เราก็ส่งติลงไปก่อนนะหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนมานะฮะ
แล้วก็อยากให้ส่งเรื่องไปให้หมอปลานะครับ
ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปที่บ้านของลุงอ้อน
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ไปถึงก็เจอลุงอ้อน
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะนี่ลุงอ้อนนอนอยู่กับพื้นบ้านตรงนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับสภาพพายพร้อมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอะ
ถ้ายกตัวมาดูเนี่ยพลิกตัวดูที่แผ่นหลังกันเนี่ย
ร่องรอยแบบแผลกดทับด้วยนะครับ
ติก็พยายามคุยกับลุงอ้อนนี่เห็นไหมฮะ
คือลุงอ้อนพูดออกมาไม่มีเสียงนะครับ
แต่ยังพอยกมือยกไม้ขยับมือขยับไม้ได้
ติบอกถ้าดูจากสายตาแกเนี่ย
ส่วนมากแกจะหันมองไปที่หิ้งพระนะ

นี่จังหวะพนมมือนะทำมือแบบนี้
มันพลิกตัวมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเนี่ยมีแผลกดทับ

เห็นไหมอันนี้ติบอกนะคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

พี่สุนีนี่คือลูกสาวของลุงอ้อนนะฮะ
บอกว่าปกติก่อนหน้านี้พ่อแข็งแรงดีนะ
จนกระทั่งช่วงหลังเนี่ยอายุเริ่มมากแล้ว
กว่าแล้วเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าพยุง
ตุลาคมปีที่แล้วปีหกห้า ลุงอ้อนแกลื่นล้มในห้องน้ำ
แต่หัวไม่น็อกพื้นนะ แต่จากนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยน
ไปหมด พ่อนั่งได้แต่เดินไม่ได้ จะไปไหนต้องใช้วิธี
การแบบถัดเอา พาพ่อไปโรงพยาบาลไปหาหมอหมอบอกไม่เป็น
อะไร ไม่ได้เป็นอะไรมาก ให้ยามากินแล้วก็พากลับบ้าน แต่มุม
มึงต้องให้ความเป็นธรรมคุณหมอกับโรงพยาบาลนะ บางทีญาติผู้ ค่ะ
ป่วยอาจจะสื่อสารผิดฟังเข้าใจผิดแล้วก็เนี่ยออกไปมาหมอบอก
ไม่เป็นอะไรกลับมาบ้านได้ไปต่อหรือเปล่า เอาเป็นว่าพอกลับ ค่ะ
มาบ้านเนี่ยไม่กินข้าวไม่กินปลา กินแต่ข้าวเหนียวสังขยา วัน
นึงเนี่ยกินสี่ห้าห่อ แต่พักหลังเนี่ยข้าวเหนียวสังขยาก็ไม่กิน
แล้วดื่มแต่น้ำเปล่า แล้วอารมณ์เริ่มแบบดูฉุนเฉียวมีด่าทอ
ลูกด้วยถ้อยคำรุนแรงบางทีแบบแช่งชักหักกระดูกลูกทั้ง
ทั้งที่พ่อไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วจำลูกได้แค่บางคน แต่จะว่า
ไปเจ็ดสิบหกอะนะ อายุก็เริ่มเยอะแล้วเห็นบอกว่าแกล้มด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ล้มด้วย แล้วแหมมันลักษณะเหมือนกับ ติดเตียงกึ่งอย่างนี้
ด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าลูกเนี่ยเขาเลยลงความเห็นกันว่านี่
ไม่ใช่ลุงอ้อนแล้ว นี่ไม่ใช่พ่อ ไปหาร่างทรงไปหาพระ ได้
คำตอบเหมือนกันหมดบอกนี่ไม่ใช่ลุงอ้อนแต่ว่าเป็นวิญญาณ
สัมภเวสีมาสิงอยู่ในร่างกาย แล้วในอดีตเนี่ยพ่อเนี่ยเคย
เรียนวิชาแบบพวกศัยศาสตร์คุณสัยแล้วถูกของเข้าด้วย

นิมนต์พระมาห้ารูปมาทำพิธี
เคยเชิญร่างทรงมาแปดคน

มาทำพิธีแต่ก็ไม่หาย
อ้อนแกก็นอนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วอะ
แล้วลูกเนี่ยเคยฝันฝันเห็นพ่อเนี่ยใส่ชุดขาวเดินออกจากบ้าน
มาดูเอ้าพ่อยังนอนอยู่ที่เดิมอยู่ในบ้าน
ลูกก็เลยสันนิษฐานว่าต้องถูกผีสิง
สัมภเวสีมาอยู่ในร่างอยากให้หมอปลามาช่วย
ลูกสาวของลุงอ้อนบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ก่อนที่พ่อจะป่วยเนี่ยพ่อเคยนอนอยู่ที่ใต้หิ้งพระ
บางทีก็ลุกขึ้นมานั่งส่งเสียงโวยวาย
ร่างทรงบอกต้องย้ายที่นอนนะ
ตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับหน้าต่างเขาไม่ให้หันหัว
ตรงกับหน้าต่างนี่นอนตรงนี้นะฮะ
สัมภเวษีมันเข้ามาทางหน้าต่างไงมันเลยมาสิงร่างเลย
ไม่ไม่อืม
ปกติลมมันจะเย็นดีนะนอนตรงหน้าต่างอะ
ลูกก็ย้ายพ่อมานอนกลางบ้านพอย้ายมากลางบ้าน
กลายเป็นว่าพ่อพูดไม่ได้
ได้แต่แบบแบบส่งเสียงเบา อะไรแบบนี้
อ่า ลูกบอกเวลาเอาเสื้อหลวงพ่อพัฒน์
นี่เห็นไหมฮะที่ติถืออยู่เนี่ยเอาไปใกล้พ่อ
พ่อจะร้อนไปหมดอ่ามีไหม
ตอนเอาเสื้อไปใกล้ๆลุงอ้อน นี่เห็นไหมฮะ นี่
ก็เลยลองดูนะเพราะลูกลุงอ้อนแกบอก เห็นแล้วก็สงสารแก
นะ เนี่ยทำยังไงก็ไม่หาย
ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วย ท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่หมอปลาได้ทราบเรื่องราวของลุงอ้อนนะฮะ
นี่ติเป็นหน่วยล่วงหน้าไปก่อนนะอืม
แล้ววันนี้หมอปลาก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่แกเริ่มขยับ
พอเอาเสื้อยันหลวงพ่อพัฒน์ไปนี่มาแล้วนี่เห็นไหมฮะ
อ่า เดินมาละนี่ติก็มาด้วย
ทุกคนบอกเดี๋ยวสังเกตอาการก่อนเลย อ้าวท่านผู้ชม
ที่บอกกันไว้เนี่ยที่คาดเดากันไว้
พอหมอปลามาถึงนะครับเข้าไปในบ้านลุงอ้อน
หมอปลาแย่ทันทีเลยผมแย่ผมแย่ แย่แย่ แย่คืออะไร
เห็นไหม เริ่มผอืดผอม คุณผู้ชมเดาถูกเลย
คุณผู้ชมบอกอ้วกแน่ โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ จากโอ้นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วแล้ว จะอาเจียน
เป็นยังไงล่ะอรัชพร ผ่านไปเลยได้ไหมคะ

ตอนนี้ เห็นไหมล่ะ ทำไมตาไม่ลุกนั่งอะ
จากนั้นก็เลยเนี่ยมาดูลุงอ้อนมาคุยกับลูกลุงอ้อน
นะจากนั้นหมอปลาก็เลยถามลูกของลุงอ้อน

ไง หนึ่งเดือน ถ้าทำแล้วเนี่ย

อ้อนจะเสียชีวิตภายในสิบวัน

โอกาสรอดเนี่ยมีแค่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์กี่ตัวนะคะศูนย์
น้อยมาก ลูกลุงอ้อนถึงกับน้ำตาซึมนะฮะ
หันหน้ามองกันแล้วก็พยักหน้าบอกหมอปลาบอกอนุญาต
ให้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้พ่อได้
หมอปลาก็เลยให้ลูกของลุงอ้อเนี่ยมีลูกเจ็ดคนนะครับ
นี่เห็นไหมมานั่งรวมกันเอาน้ำมาล้างเท้า
กราบขอเข้ามาลาโทษพ่อ บอกให้บอกลาพ่อให้พ่อเนี่ยจากไปอย่างสงบ
ท่านผู้ชม ไม่พาแกไปโรงพยาบาลหน่อยเหรอ
คะ ขอให้ความดีนั้น
ลูกก็เวียนกันมาบอกพ่อ
จากนั้นหมอปลาก็เริ่มทำพิธีนะครับ

เอาดอกไม้มาวางที่กลางหน้าอกลุงอ้อน
เอาสายสินมาพันรอบหัวท่องคาถา
นี่แล้วนี่อยู่ดีนี่ฮะตอนที่ใช้มีดหมอมาเนี่ยมาสวดทำพิธีเนี่ย
นี่ลูกสาวคนโตลุงอ้อนฮะ

ก็เลยต้องเอาสายสินเนี่ยไปพันให้ด้วย
คือหมอปลาต้องต้องย้ายมา
มาทำพิธีทางฝั่งลูกคนโตของลุงอ้อนก่อน

หมอปลาบอกว่าพ่อจะอยู่ได้อีกสิบวัน
แกร้องไห้จนแบบว่าตัวสั่นหรือเปล่า
แล้วพอเห็นพิธงพิธีเข้าไปใช่ไหม

ต้องพาลูกคนโตเนี่ยออกไปข้างนอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
หลังจากนั้นลูกสาวคนโตของลุงอ้อนก็สงบลงนะครับ
หมอปลาก็มาทำพิธีต่อที่ลุงอ้อน
คือระหว่างนี้เนี่ยติบอกว่ามันเหมือนกับมันมีกลิ่นเหม็นอะ
คล้ายกลิ่นศพลอยมาเป็นระยะ
นี่หมอปลาบอก บอกว่านี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
ในตัวลุงอ้อนเนี่ยมีวิญญาณเร่ร่อนเนี่ยมาสิงอยู่จริง
ใช้เวลาอยู่สี่สิบนาทีกว่านะฮะ
ในการสวดในการทำพิธี

หลังจากนี้หากลุงอ้อนต้องการกินอะไรอยากกินอะไรนะ
ให้ลูกหาให้ตามต้องการเลย
เพราะอีกไม่เกินสิบวันเดี๋ยวลุงอ้อนจะจากไปอย่างสงบ
แล้วเคสนี้เนี่ยสัมผัสได้เลยว่ามีผีมีวิญญาณมาสิ่งร่างจริง

เพราะกลิ่นมันเหม็นกลิ่นมันแรงมาก
ถามว่าถ้าถ้าไม่ทำพิธีจะเกิดอะไรขึ้น
หมอปลาบอกลุงอ้อนจะอยู่ได้อีกเป็นปีนะ
แต่อยู่ได้เนี่ยไม่ใช่ด้วยตัวเอง
แต่เพราะสัมภเวษีมาสิงร่างอยู่
อ้อนจะนอนอยู่อย่างนี้ไม่หิวไม่กินไม่ไหวติงอะไรทั้งสิ้น
ส่วนระหว่างพิธีที่ลูกสาวคนโตลุงอ้อนมีอาการ
เพราะวิญญาณเนี่ยมันออกจากตัวลุงอ้อน

มันพุ่งเข้าลูกสาวคนโตลุงอ้อนเลย

คือมันพยายามที่จะหาที่อยู่ใหม่
มากกว่าก็คือพยายามเข้าเหมือนว่าทวารเขาเปิด
เพราะไอ้จังหวะที่ทุกคนได้กลิ่นผมเชื่อว่าทวาร
เรามันเปิดโอกาสที่พลังงานพวกนี้มันจะมาแฝงเนี่ย

แต่ถ้าฝืนเอาไว้ต่อ
ผมบอกแล้วว่าอยู่ได้อีกเป็นปี
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกสาวคนโตของลุงอ้อนนะฮะ
แกชื่อพี่สำอางที่ถูกวิญญาณเข้าสิง
บอกตอนนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้จริงนะครับไม่รู้เลยว่าเกิดอะไร
ขึ้น จนหมอปลาเนี่ย เอาน้ำมนต์มารดใส่ตัวเนี่ยมาราดตัวเนี่ย
ส่วนลุงอ้อนแกก็ ยังนอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
จริงถ้าได้ก็อยากให้พาไปหาคุณหมอดูเหมือนกัน
เพราะว่าคนอายุเยอะเวลาล้มอะค่ะคือบางทีไม่รู้ข้างในเป็นอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
คือไหนก็ไหนก็จะสิบวันก็แสดงว่ายังมีเวลาไง
ระหว่างนี้พาพ่อไปโรงพยาบาลอีกสักรอบไหมล่ะ

คือความจริงในยุคสมัยนี้อายุเจ็ดสิบหกก็ไม่ได้ถือว่าอายุเยอะมากนะ
ก็ยังพอจะที่จะไปดูแลร่างกายได้นะ